กาแฟไข่ลวกที่บอกว่าเป็นร้านกาแฟโบราณที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนี้เลยครับ
นี่เลยฮะแม่ค้าท่านนี้สวยสมวัยแล้วยืนแบบโอ้โหคนคนคนคนอยู่อย่างเงี้ย
มีทั้งชากาแฟ มัดมัดมัด
สุดยอดจริงเลยนะฮะร้านนี้อยู่แถวริมถนนเพชรเกษมหมู่ที่เก้าตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
เจ้าของร้านชื่ออะไรไปรู้จักกับเธอกันหน่อยคุณดวงพรอาโปเศษหรือแม่ตุ๊กแม่ตุ๊ก
แม่ตุ๊กจ๋าอยากจะมาไหมล่ะจากราชบุรีมาอยู่กรุงเทพกับพวกเรา
คือแม่ตุ๊กเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าร้านเขาเนี่ยเด็ดจริง

แล้วเขาบอกว่าไม่ได้มีแค่กาโฟงกาแฟชาไข่ลงไข่ลวกนะอย่างอื่นเขามีให้บริการด้วย
พูดมาทั้งหมดมันของคู่กันจริงคุณผู้ชม
นี่นี่ดูไข่นกเขาตอกลงไปโบ๊ะคือ
บอกเลยนะแก้วหนึ่งควรจะมีสักสองสามใบ
ถึงจะเพียงพอต่อความต้องการของผม
ผมเป็นคนความต้องการสูงอยู่แล้วโดยเฉพาะไข่เนี่ยนะมันต้องมา

และราคาไม่แพงฮะ ถ้าพูดถึงราคาแล้วคุณผู้ชมจะอึ้งเพราะเมนูเครื่องดื่มเขาเริ่มต้นที่เท่าไหร่สิบห้าบาท ค่ะ

เริ่มต้นที่สิบห้าแพงสุดก็สามสิบห้าบาท เอง ส่วน ไข่ลวกสองฟองยี่สิบห้าบาทนี่นี่ไม่แค่คุณผู้ชายนะคุณผู้หญิงกินก็ดีเหมือนกันนะ ครับ โอ้ ราคา ย่อมเยา อาค่ะ โอ้
ฟองยี่สิบห้าบาททานไปควบคู่กับขนมปังปิ้งแผ่นละ สิบสองบาท ทั้งหมดทั้งมวลนี้ แม่ตุ๊กทำคนเดียวนะ
แม่ตุ๊กมีกี่มือครับเนี่ยโอ้โหมีสองมือแต่ทำได้ทุกอย่าง
คุณดูแต่ไวมากปุ๊บปั๊บปาดไปปาดมาน่ากินมาก
ตุ๊กบอกว่าเปิดร้านขายกาแฟมานานสิบสี่ปีแล้วนะ
ในหนึ่งวันแม่ตุ๊กขายกาแฟได้วันหนึ่งกี่แก้วกี่ถุงอะไรยังไง
ไม่ขอ นับเยอะ เอาแค่นี้แล้วกัน อันนี้คือขอจองไว้ เลย
วันละ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ แก้วหรือ ถุง หรือยังไง ได้ แล้ว เดี๋ยวเราจะสวยงามใส่เครื่อง
ต่อวันหกสิบถึงเจ็ดสิบเลยนะ
ส่วนไข่ลวกวันละ หกถึงเจ็ด แผง
นี่ขายหมดหรือว่าทำล่วงแตกครับ
ขายค่ะเขาขายดีสุดยอดเลยฮะอีกทั้งลูกค้า
เขาบอกว่ายกให้ร้านนี้เป็นร้านเด็ดร้านลับประจำจังหวัดเลย
แล้วก็ ตั้งชื่อ ร้านใหม่ ให้ด้วยเพราะว่า เป็น แฟนพันธุ์แท้ รายการเราเพราะว่าสมัย นั้นก็ ต้องเลี้ยงลูกเนาะ
เนาะชื่อว่ากาแฟตลอดข่าว โอ้ยน่ารักอะ

งั้นวันนี้แม่ตุ๊กมีบางสิ่งบางอย่างอยากจะพูดกับพวกเรา

งั้นไปลองฟังเสียงแม่ตุ๊กหน่อยครับ
ชอบมากเลยทั้งสามคน
เวลาพูดชอบเขาคุยตลกมากยิ่งคนผู้ชายนะ

บอกคุณชนะนะคะทำข่าวดีมาก
อยากเจอนะ ดูประจำ
ทั้งสองสาวก็คุยตลกคุยดีค่ะชอบค่ะ
ขอให้ทำรายการแบบนี้ต่อไปนะคะ
โอ้แม่ตุ๊กครับ

ขอบคุณแม่ตุ๊กรักแม่ตุ๊กนะ
มีโอกาสถ้าไปที่ราชบุรี
ผมสัญญิงสัญญาผมจะแวะไปหาให้ถึงที่เลยล่ะครับ
ใครอยากจะไปลองลิ้มชิมรสกาแฟโบราณ
และไข่ลวกร้านแม่ตุ๊กร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปจนถึงสิบสี่นาฬิกาก็คือ
บ่ายสองไปอุดหนุนกันเยอะนะ
เนี่ยตุ๊กกาแฟโบราณหรือกาแฟตลอดข่าว
หรือว่า ร้านแม่ตุ๊กจะมาตั้งอยู่ในรายการของเรา
ตรงนี้ มาเลย ยินดี
หรือจะเป็นยี่ห้อที่แม่ตุ๊กสนใจ ทำขาย เออ

เอามาแทนส้มตำไก่ย่างสมุนไพร

เพราะว่าตอนนี้ไก่ย่างไอ้ส้มตำเนี่ยหมดสัญญาแล้วไง
ใช่จะไม่ต่อแล้ว อะเอา ว่างอยู่ว่างอยู่
จริงมีอีกหลายร้านนะคะจริงติดต่อได้ทุกร้านนะคะ